ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนั่นคือศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะคะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นสนามที่ห้าแล้วค่ะโดยสองนักสู้จากไทยก็สามารถเก็บชัยชนะได้ค่ะ
รายการนี้มีนักสู้ไทยสี่คนขึ้นสังเวียนนะคะโดยครูตองวันชินนะคะ
หรือว่าชนนพัฒน์วิรัชชัยกางเกงสีฟ้าต่อยหมัดเข้าหน้าเราราจูจากอินเดีย
น็อกกลางอากาศเวลา ยี่สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็ทำลายสถิติ ยี่สิบเก้า วินาทีของตัวเอง
ที่เคยแทงเข่าน็อก ชิงมีนามาแล้วค่ะ ส่วนนักสู้ไทยอีกหนึ่งคนนะคะ
รีมแมนกฤษดาคงศรีชายค่ะเด็กหนุ่มจากนครศรีธรรมราช
ดริกียอดมวยไทยจากภาคใต้แล้วก็นักมวยปั้มทีมชาติไทย
ก็ยกทุ่มท่าซูเพล็กซ์นะคะแล้วก็ตามด้วยหมัด
เอาชนะน็อกโรบินคาตาลันจากฟิลิปปินส์ในยกที่ หนึ่ง เวลา หนึ่ง นาที สี่สิบ วินาที
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะชนะราบินคาตาลันนักสู้ผู้พี่มาก่อนด้วยค่ะ
ขณะที่อีกสองนักสู้ไทยนะคะที่แพ้ก็เริ่มจากริกาอิชิเกะค่ะ
ลูกครึ่งสาวไทยญี่ปุ่นเสียเปรียบแรงปะทะแล้วก็ยืนสู้จังหวะช้ากว่านะคะ
สุดท้ายแพ้คะแนนเองเจลี่ซาบานาวจากฟิลิปปินส์ไปค่ะ
ส่วนเดชดำรงสออำนวยสิริโชคนะคะอดีตแชมป์โลกคนแรกของไทยรุ่นสตรอเวทค่ะ
เจรมี่ไมโดจากฟิลิปปินส์ต่อยหมัดหลับกลางอากาศนะคะ
น็อกยกที่หนึ่งเวลาหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวินาทีก็ไม่สามารถล้างอาถรรพ์นะคะ
หลังจากมาสู้ในเมืองไทยสู้ที่บ้านเกิดแพ้สี่ครั้งรวดเลยค่ะ
ส่วนคู่เอกของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะมาตินเหงียนค่ะ
เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกสองเส้นนะคะรุ่นเฟเธอร์เวทกับไลท์เวท
ก็แย่งแชมป์ที่สามเพื่อสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนแรกกับบิเบโนเฟอร์นันเดสนะคะ
แชมป์โลกแบนตัมเวทค่ะ ซึ่งในการแข่งขันยกที่สามนะคะ
จังหวะเหงียนสับสอกเฟอร์นันเดสเลือดไหลเป็นทางเหมือนกันค่ะ
แต่ในยกที่ห้านะคะเป็นเฟอร์นันเดสที่ได้หมัดพระเจ้า
ต่อยคู่ชกเสียอาการค่ะ
จนสุดท้ายนะคะก็เอาชนะป้องกันแชมป์
ทำลายฝันมาตินเหงียนที่พลาดโอกาสเป็นคนแรกในการครองแชมป์โลกสามรุ่นค่ะ